พี่บอลเนี่ยอายุห่างกันกี่ปีครับ

ย ผมมาต่อยหน้าแตก
หนึ่งรอบนะฮะ
จะใช่หรือไม่นะครับ

เฉลยนะครับ สิบสอง ปีครับ

สามเหรียญนะครับ ได้ ชื่อเดียวกับพี่กิต
ไปห้าเหรียญแล้วนะฮะ ไม่พลาดเลยสำหรับโดนะครับคือบอลลูกเดียวกันหมดเลย

วงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย

มาดูกันนะครับมีคุณจักรจันทร์นะครับ

คุณฟักทองแล้วก็คุณเซฟ

เลือกคุณฟักทองนะฮะ

เอาพี่จ๋าครับ เออ
แต่ละข้อที่ส่งมาเนี่ยนะ

แต่งตัวเหมือนด้วย

มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ
ดูเป็นแบบว่าเป็นการรวมกันของแบบ

ตอบว่า ข้อที่ หนึ่งครับ

ข้อสองมันคือฟักทองวันฮาโลวีนชื่อของเขา
รับไปสามเหรียญ ยินดีด้วย
ขอบคุณด้วยนะครับ รับไปหนึ่ง ดวงดาว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

อังกฤษอะ ยังไม่มีสักคะแนนเลย

เหลือทั้งสิ้นนะครับยังเหลืออีกห้าดาวนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย เย้

มีคุณโอ๊ตนะฮะคุณลูกไม้คุณซุปแล้วก็คุณเบียร์

คุณโอ๊ตครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตนะฮะ วันนี้ก็ มาชิวๆฮะ มาเดินเล่นที่ยูเนียนมอลล์

มาเดินเล่นที่ยูเนียนมอลล์จะมาซื้อ รองเท้าซื้อ รองเท้า
ข้อนี้นะคะพวกเราคุยกันแล้วว่าพวกเราจะออกไปช่วยกันหมด
อยากให้น้องอยู่ เพราะว่าเรื่องของช้อปปิ้งเนี่ยต้องบอกผู้หญิง เออ
แปดร้อยรองเท้าเนี่ยต้องบอกพี่บอลแฟชั่น
ส่วนสถานที่เฮียนๆต้องบอกพี่ป๋อง ห้างนี้ไปบ่อย ไปบ่อยไปบ่อย

เดียวครับผม มาทั้งสามไม่ได้ครับ ต้องเลือกคนเดียวครับ พี่จะจ๋าครับ
ดูซิว่าคราวนี้จ้าจ๋าจะช่วยสำเร็จหรือไม่
พอช่วยปุ๊บนี่ก็นำชนะเลิศเลยใช่ไหมคะ ยังครับ
อันนี้น่าจะนำลำบากเพราะยังไม่มีคะแนนสะสมเลยนะครับ
เหลืออยู่ห้าจะลงเท่าไหร่ดีครับ

เต็ม ที่ เอาสาม สาม เลยครับผม
นะฮะอ่าลงสามแล้วนะครับ
มาฟังคำถามดูครับ ข้อนี้ถ้าตอบผิดตกรอบเลยนะฮะ
เบอร์ สิบ ยู เอส แต่อยากจะทราบว่า สิบ ยู เอส เนี่ยตรงกับเบอร์ไหนของยูโรครับ
คือรองเท้ามันมี ยู เอส กับยูโรใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
ถ้าเป็นเบอร์ สิบ ยู เอส เทียบกับยูโรเนี่ยคือเบอร์อะไร

เอาล่ะเบอร์จากรองเท้าตัวเองคิดว่าจะเป็น เดาแล้วครับผม

ตอนนี้รับไปสามเหรียญนะครับ

ยังไม่ได้กลับบ้านไปตอนนั้นนะฮะ
ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่มาที่โดบ้างโดตอนนี้นะครับ
ห้าคะแนนเท่ากับแฟ้มเลยนะครับ

มาครับ วงล้อมหาชนฮะ

คุณเต้ยแล้วก็คุณป่าน

ชอบเต้ยนะฮะอ่า

จำหน่ายคีย์บอร์ดมีไฟนะครับ
แล้วก็เมาส์มีไฟ หูฟังมีไฟ
ทุกอย่างครับที่เป็นอุปกรณ์คอมที่มีไฟครับผม
โอ้โหอุปกรณ์คอมพิวเตอร์

เมื่อกี้บอกมีนางกวักด้วย มีนางกวักด้วย

มาดูว่าคำถามจะเกี่ยวกับอะไรลงกี่เหรียญดีครับผม
ถ้า น้องโนนะฮะคุณโนตอบถูกในข้อนี้คุณกฤษจะตกรอบเลย

เหรียญเลยนี่

พอพานเหรอกับทอทง ทอทง

เฮ้ย ทำไมข้อนี้จะต้องเป็น
พอ

คิดว่าทอธง มันอาจ จะแบบนะตัวทีทอทง
หนูก็มั่วไง ค่ะ เอ่อ พอ

ลองดูต้องเดาแล้วนะเพราะจำไม่ได้ จริง นะ
เอาละตอบแล้วนะครับว่าทอทงนะครับ

เฉลยนะครับ ตัวอักษรไทยที่อยู่ร่วมกับตัว T นะครับ
คือตัวทอทงนะครับผม ผมบอกแล้วถ้าเลือกผมไม่มี
เฮ้ย ทำไมข้อนี้จะต้องเป็น
ส่วนของโนนะฮะไม่พลาดเลยสักข้อตอนนี้ได้ไปทั้ง
นั่นหมายความว่าคุณกฤษ จะต้อง ตก รอบไป ก่อนนะครับข้อนี้ถ้าแฟ้มนะฮะเอ่อเลือกสามเหรียญ แปดเหรียญ อีกห้าเหรียญสิบสาม เหรียญเปิด ร้านเลย

ครับ พร้อมแล้วหมุนเลย Not. นะครับ มีคุณมอสนะฮะ
ฟูฟ้า แอร์แล้วก็แอน
ฟูฟ้า ฟูฟ้ากับแอ

คู่ฟ้าคู่ฟ้า แอนหน้าใส แอนครับ เลือก
นะครับ เลือกคุณแอนนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ เกิดเดือนเมษาค่ะ
ชื่อแอนเกิดเดือนเมษา มีใคร เกิดเดือนเมษาไหมแถวนั้น แอนเหรอ

กี่เหรียญดีครับสามกับสองนี้ได้หมดเลย

เอาสามเลยใช่ไหมฮะสามเลยเนี่ย
มันต้องอย่างนี้สามเหรียญนะครับ

ค่ะคำถามแอนนะคะ สัญลักษณ์ราศีเมษคืออะไรคะ?
ที่บอกเป็นแพะไม่แพะก็แกะ

ข้อนี้นะฮะตอบถูกนะฮะมีสิทธิ์ได้เล่นต่อนะครับ

ตอบแล้วนะครับว่าคือตัวแพะนะฮะ

ถ้าแพ้คือคำตอบที่ถูกได้เล่นต่อ
ถ้าแพ้คือคำตอบที่ผิดตกรอบเลยนะครับโนเข้ารอบ

ครับ เฉลยนะคะสัญลักษณ์ราศีเมษคือ แกะตัวผู้ค่ะ แกะตัวผู้ ก็บอกแพ้หรือแกะนี่แหละ

ไม่ใช่แพะนะฮะงั้นข้อนี้ไม่ได้
ไปชิงเงินแสนคือคุณโน ข้างข้างหลัง
ยังฮือฮากันอยู่เลยนะว่าเอ๊ะอะไรยังไงอะ

ที่จะเข้าไปในรอบแจ็คพอตจะเลือกใครดีครับ

พี่ป๋องก็เก่ง พี่ป๋องความรู้เยอะ ในความ

และที่สำคัญนะฮะเงินแสนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

เอาใจช่วยขอให้คำตอบเป็นหกรู
ใช่หรือไม่ครับหกรูครับ